คุณผู้ชมอากาศร้อนแบบนี้แน่นอนนะฮะ
บางทีเขาก็ต้องไปหาที่เล่นน้ำกันหน่อยนะฮะ
เอาไปดูหน่อยว่าเขาเล่นน้ำที่ไหนกันอย่างไร
เด็กที่อ่างทองเขาบอกว่าเขาพาครอบครัวกันเนี่ย
ครอบครัวก็พาเข้าไปด้วยไปเล่นน้ำหนีร้อนนี่ชายหาดเจ้าพระยา
เอออ่างทองเขามีชายหาดเหมือนกัน

ระวังเรื่องของการพัดหลงแล้วก็จมน้ำด้วย
คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าไว้วางใจ

นะฮะอันนี้คือบรรยากาศของเด็กที่อ่างทอง
ก็ไปเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานคึกคักทีเดียวนะครับ

ในตำบลราชสถิตอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองครับ
นอกจากจะได้เล่นน้ำอย่างเย็นชุ่มฉ่ำคลายร้อนแล้วเนี่ย
ก็นี่เขามีสไลเดอร์บ้านทุ่งบาดาน่าโบ๊ทแล้วก็เจสสกีด้วย

ครบเลยอบตเขาเอาไปให้บริการนะฮะ
ก็เป็นการคลายร้อนในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ
ไปดูอีกหนึ่งที่ไปที่บึงกาลครับ
อากาศร้อนแบบนี้ทำให้ชาวบ้านรวมทั้งนักท่องเที่ยว
เขาก็พาครอบครัวไปนั่งแผ่นี่แล้วก็ไปเล่นน้ำ
อยู่ที่หนองเลิงนะฮะเป็นหนองน้ำสาธารณะขนาดใหญ่
ก็ไปกันเยอะมากเลยนะครับซึ่งทางเทศบาล
อยู่ที่ตำบลดอนย่านนางก็เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วครับ
เป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวช่วงของหน้าร้อนช่วงของสงกรานที่กำลังจะมาถึง
แล้วให้ประชาชนทั่วไปไปใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ
ก็แน่นอนพอคนไปเยอะก็ส่งผลดีนะครับ
ก็ทำให้มีคนไปเปิดร้านจำหน่ายอาหารต่างก็หน้าบานเลยขายของได้นะครับ
เนื่องจากว่าเมนูอาหารก็ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย
โดยเฉพาะเรื่องของเครื่องดื่มน้ำอัดลมต่าง
ทางร้านก็สั่งไปตุนเอาไว้สามเท่าเลย
สงกรานเนี่ยก็คิดว่าโอ้โหต้องได้เงินเยอะแน่นอนช่วงนี้
ใช่คนก็จะกระหายน้ำอยากกินน้ำเย็นให้มันชื่นใจ